คุณผู้ชมที่จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยจะพาไปกราบไหว้เจ้าแม่หมอนทองกันบ้างครับ
ไปกันที่นี่ฮะที่บริเวณตรงนี้หลายคนมีความเชื่อนี่คือ
เทพีผู้พิทักษ์และรักษาบึงบรเพชรแห่งนี้ครับ

ไปเจอแล้วคุณจะได้เห็นภาพนะเขาเหมือนว่าเอาภาพเนี่ยมาถวายเป็นภาพคิดจินตนาการ
ว่าเจ้าแม่หมอนทองจะเป็นลักษณะแบบนี้เท่านั้นไม่พอรูปปั้นจราเข้ต้องมี
เปรียบเสมือนว่าจราเข้เหล่านี้เป็นบริวารของเจ้าแม่หมอนทอง
นี่คุณดู มีทั้งเป็นรูปปั้นนะเป็น รูปวาดรูปเหมือนว่ากันไป ค่ะ ค่ะ
เหล่าบรรดากุมารโอ้ก็มีเหมือนกันด้วย อะหลายคนเชื่อว่ามาขอนะเรื่องหน้าที่การงานก่อนจ ค่ะเนาะ
ริงเรื่องหน้าที่การงานส่วนใหญ่จะประสบความสำเร็จตามนั้น
แล้วถ้าเป็นไปตามที่ขอพรแล้วก็
ชาวบ้านเขาจะนำพวงมาลัยหมากภูหัวหมูไก่ต้ม

นี่คือของที่มาแก้บนนี่

ดีนะเอาของเล่นมาถวายอะเนาะ
เหมือนว่าเคยจะมีคนเอาของจริงมาถวายนะ

นั่นคือคลองที่ว่ากันว่ามีไอ้เข้จริง

ถ้าสมมุติว่ามาขอแล้วนะสมมุติสมมุติ
เจ้าแม่หมอนทองเจ้าแม่หมอนทองจ๊ะ

ขอให้ลูกถูกรางวัลที่หนึ่งงวดนี้ได้เถิด

แล้วถ้าเกิดว่าคุณหันซ้ายไปแล้วเจอจราเข้โผล่มา
ที่คลองตรงนั้น นั่นแสดงว่าเจ้าแม่รับรู้ แล้วเดี๋ยวรอดูเจ้าแม่จะประทานพรให้ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเจอหรอก ค่ะ เออ อืม นั่น
โตเนี่ย เออ แล้วบางทีแล้วบางทีก็ไม่เจอเพราะ ว่าวิ่งหนีไปก่อน วิ่งหนีจระเข้ไปก่อนยังไม่ทันได้เลขยังไม่ทันได้อะไรเลยไปก่อนแล้ว ค่ะ เออเรียงกันแบบนี้เลย ค่ะ ใช่ไหม แต่เขา เชื่ออย่างนี้คุณสุภัสราว่าจระเข้ที่เนี่ยต่อให้โผล่ออกมาไม่เคย
ทำร้ายผู้คน เพราะว่าเป็นจระเข้ที่เป็นบริวารของเจ้าแม่เจ้าแม่ปกปักรักษาเจรจา
คุยกับเหล่าบรรดาไอ้เข้ให้แล้วเข้ทั้งหลายอย่าไปกัดไปกินคนเข้า
ไม่ต้องมาอยู่ที่นี่ไอ้เข้ทุกตัวเชื่อฟังเจ้าแม่ เขาว่าอย่างนั้นนะ ใครโดนกัด ค่ะก็เป็นตำนาน
โดนอะไรก็มาบอกได้เราก็ไม่รู้เราเล่าตามนั้นคนที่เข้ามา
เล่าให้เราฟังก็เป็นใครก็ ไม่รู้เหมือนกัน เอ้ามันก็มีเรื่องเล่ามานะข่าวเราก็ไปสืบเสาะมาแล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นความ
พิเศษของที่แห่งนั้นมีโอกาสแวะเวียนไปดูแล้ว